อะทำไมมาช้าล่ะ

ไหน เดี๋ยว เดี๋ยวนะทำอะไรอะ
มึงบอกพึ่งมาไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
ผมหมายถึงผมเนี่ยเพิ่งมา

คือว่า ผมมาไม่เร็ว

เอ้าแล้วมานั่งเป็นพระรอนิมนต์อยู่ได้ไม่ไปจัดร้านอะ

โอ้โหเดี๋ยวนี้อ่านหนังสือ นี่หน้ากลางเปิดไม่ได้สักเล่มนะสมุดนะเนี่ย ใช่
มึงดูแต่ละลูกเนี่ย โอ้โห เ ออ

เออ ทีหลังไม้มันเร็วๆหน่อยอย่าให้มาช้าอย่างนี้ อืม
ก็รถมันไม่ติด เอารถเป็นไรอีกอะ
รถผมเนี่ยมัน สตาร์ทไม่ ติดอ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ
แบบนี้ใช่ไหมคะพี่บอล เออแบบนี้แหละครับเจ๊

ทำไมทำไมมันฟิตมากเลยครับเจ๊ นี่ครั้งแรกปะครับเนี่ย

ก็เคยทำมาบ้างแล้วแหละแต่ว่าแบบไม่ค่อยถนัดน่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ระวังหน่อย โอ้ โหล็อก

ผมเฮ้ย อย่าเพิ่ง

เฮ้ย ออกมาเลย เร็วเร่งมือหน่อย
เร็วๆบอกให้เร็วๆ โอ้โห

แล้วยืนมองอะไรกันแทนที่จะเข้าไปช่วย
ไม่อยากแจมเหรอ โอ้โห

ทีหลังไม่อยากแจมก็ต้องทำงานอย่างอื่นนะไป

สบายใจสบายตัว

โอ้ทำไมมีร้องงั้นด้วยล่ะ
โอ้โหนี่นะน้าคิดว่า

นี่ เมาเก่งทำงาน

ตกลงมันมันมันเปื้อนมันเปิดไหมครับ

เอ้า อยากลองทีหลังไปด้วยกัน

เจ๊ ใจ ถึงว่ะ อะไร วะ
เจ๊ ได้ยินเสียงบอกแทงเลยแทงอะไรครับ

อยากล้างห้องน้ำงงมาก
แคสแคสอูบอูบอูบ

เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราวันนี้ค่ะ
มีดีกรีไปถึงดีเจเพื่อนซี
แม่ดีเจอย่างนี้ช็อปเก่งไหมนะ

คุณเบียร์และคุณแบงค์

สวัสดีครับ

อะช็อปเก่งไหม

ขอคำถามข้อแรกมาเลยค่ะ

อยากได้ยาดมจังเลยอะ ทำไมอะ

คำถามแรกค่ะมีมูลค่า สองพัน บาท
แบบไหนราคาถูกที่สุดค่ะ
ช็อกโกแลตนมสอดไส้เวเฟอร์ สี่สิบ กรัม บรรจุ สิบ ชิ้น
สอดไส้เวเฟอร์ขนาด สามสิบ กรัม บรรจุ เจ็ด ชิ้น
สอดไส้เวเฟอร์ สามสิบห้ากรัม
คุณเบียร์คุณแบงค์นี่คือคำถามข้อที่หนึ่งของคุณค่ะ
แบบไหนราคาถูกที่สุด
เคย กินครับ เคยกินแต่ว่า เคยเคยเคยครับ ค่ะ
คือเคยสังเกตราคานะครับว่าชาเขียวจะแพงกว่าช็อกโกแลต
ถ้าพูดถึงนะฮะตามหลักแล้ว ชาเขียวจะแพงกว่า ใช่ไหม
กำลังกำลังสังเกตอยู่ว่าระหว่าง สองอันเนี้ย ว่า
แพ็กเกจเขาคล้ายๆกันน้ำหนักก็แบบแลดู ใกล้ๆเคียงกัน อืม ใช่
สามสิบ กับ สี่สิบ กรัม แต่อันนี้อันนี้ สามสิบห้า กรัม ครับ
แต่มันเป็นคนละรูปแบบกันกับสอง สองอย่างนี้ ครับ
คุณจะใช้ตัวช่วยไหมคะดีเจ และตัวช่วยที่คุณจะใช้คืออะไรระหว่างตอบได้สองครั้งหรือตัดข้อที่แพงออก ได้ ใช่ครับ ให้พี่เป๊กกี้ตัดแล้วกัน ที่แพงกว่า
ข้อที่แพงนะคะคืออันนี้ค่ะอันที่สามเป็นคิดแคทที่แพงที่สุด
ราคาอยู่ที่ สามสิบห้าบาท

พี่เป๊กจะเฉลยอันที่สองค่ะ

บาทเดียว บาทเดียว

คิดแคทช็อกบอลตัวแรกนี้ถูกที่สุดค่ะ
ตอนนี้คุณมีเงินแล้วค่ะ

จำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เฉียบ
นี่ทำไมเจ๊ไม่เข้ามาดูร้านพวกเราเลยมั้งเนี่ยฮะ

สิ นี่แต่งหน้าแต่งตาแล้วก็เดิน
นี่อะไรใช้กระเป๋าแบบแบรนด์เนมอะ

เออ นั่นแหละโถร้านไม่เคยดูหรอก

นี่ เรานะอยากให้มันรู้สึกว่า

เราอยากรวยและเป็นเจ้าของธุรกิจบ้าง
ไม่ใช่เป็นลูกน้องเจ๊อย่างนี้ตลอดไป

ซื้อร้านนี้เป็นของเราแล้วไล่เจ๊ออกเลย

เฮ้ยไล่ไว้ก่อนจะได้ถูก
แต่ผมอยากจะบอกทุกคนว่า

เครียดเลยถูกหวยบนปล่อยปลาไว้ดิ

ปลามันจะกี่บาทเชียว
ปลาไหลปลาดุกหรือว่าปลาช่อน

เดี๋ยวจะหาเดี๋ยวจะหาว่าโม้
ไอเราไม่ใช่คนเล่นการพนัน

ผมเนี่ยฝันตรงๆเลยนะ

ที่หวยออกสองสามอะ

ฝันเห็นกบโดดน้ำปะโถ

สองสามฝันเห็นกบกบโดดน้ำ

เกี่ยวสิตรงๆเลยอะ

เออก็ก่อนกบมันจะโดดน้ำ
มันเอามือปิดตาแล้วมันก็นับ
หนึ่งสองสาม

เออไงตรงนี้
เองอะลมๆแรงๆแต่ข้าดิโว้ย
ถูกรางวัลที่สี่นี่ เฮ้ย
นาคอมผู้ฟันสวยของเรา

สุดยอดเลยนะเลี้ยงข้าวพวกฉันนะ

เมื่อสี่ปีที่แล้วอะ

โอ้ยมัวแต่โกกผมอยู่มั้งเนี่ย

เฮ้ยเออพี่ พูดถึงนะ
ทำยังไงให้มันรู้สึกว่ามันมีมงคลกับร้านบ้างอะ ฮะ อะอะอะ
นี่ดูนี่เลยนี่มงคลแล้วก็
เฮ้ย นี่น้าต้นไม้เท่านั้นเลย
ก็ใช่ไงมันเป็นต้นไม้มงคลไง

มันเป็นยังไงต้นไม้อะเอ้เราควรจะปลูกต้นไม้อะไร

รู้สึกว่าคนเข้ามาเยอะๆ
นี่วันๆเรานั่งแบบเดี๋ยวใครเข้ามาก็มา
เอาเรื่องทุกข์ใจให้เราดูนี่นั่น

มันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล

ฮะ ลิ้นมังกรแคะ

เหมาะสำหรับตั้งบนโต๊ะทำงาน
โอ้ยพี่เบิร์ด

ทำไมอะ นี่ เอาต้นนี้ดีกว่าเขาเรียกต้นออมทรัพย์
อะไรของวะ ต้นอะไรวะ เอ้าต้นออมทรัพย์ไง

เห็นไหมไม่ต้องอะไรก็มากมาย
มีแต่ ทรัพย์มีแต่ ออมอยู่ในร้านเรา นี่คือโจทย์นะ

เขาเรียกว่าต้นแก้วแคะอินโด อันนี้ดีที่สุด
ต้นอะไรนะ เอ้ย ต้นแก้วแค่อินโด

จำไว้นะ ลิ้นมังกรแคะนี่
ตั้งบนโต๊ะทำงานเสริมสง่ามีราคี

แล้วตกลงต้นไม้สามต้นมงคลเนี่ย

ชอบให้ความหวังพวกเราอะ เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่ไงต้นออมทรัพย์ผม นี่อย่าไปมองเขามากเดี๋ยวโดนปีนต้นงิ้วนะ นี่คือต้นออมทรัพย์ครับคุณ
เป็กกี้และคุณเบียร์คุณแบงค์ครับเหมาะกับการนำมาวางประดับไว้บนโต๊ะทำงานเนื่องจากเป็นเป็นมันเป็นมงคลช่วยออมทรัพย์ในแบบการเงินครับ
ทำไมล่ะแล้วมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน

ถูกมากครับผม เขาเชื่อว่าอย่างนั้นนครล่ะคะ นี่ไงต้นแก้วแคะอินโด สุดยอดราคาถูกที่สุด แล้วก็เป็นไม้มงคลสำหรับตั้งโต๊ะรับแขกดีมากเลย ค่ะ
อะไรมันจะมาเกินนี่ไง ลิ้นมังกรแคะ อะไร
บอกเลยว่าเมื่อนำมาวางไว้บนโต๊ะทำงานแล้วก็จะช่วยป้องกันต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาหาเรา
และที่สำคัญนะแถมยังช่วยฟอกอากาศในบริเวณรอบๆเนี่ยได้อีกด้วยนะ
ที่สำคัญเนี่ย ไม่แพงอย่างที่คิด ได้แต่ ของผมหนึ่งของผมนี่ของผมถูกเลย ค่ะ ค่ะ ของพี่ถูก กว่า พี่ ถูกสุดอันนี้ถูกสุด
นี่ถูกสุด เฮ้ยคนคนคนนี้ได้คนนี้ได้อะคนนี้ได้
คนตายอะ ตายเอาจะเป็นเบอร์ ตายไหนอย่าบอกว่าตายทุนนะครับ
คนใต้นี่เขาคุยกันเร็วๆอะ เออคนคนคนนี้ไหม คนจะเป็นที่ จะจะ คนใหญ่ ใหญ่มาก
กี่วัน จะเจออย่างกัน ดีถูกว่าใจ จริง คือ ให้คนได้คนได้ไม่ได้เอ้ย คอนคอนคอนวัดดีเออวัด ดีวัดดีค่ะวัดดี

ใครอะ อ้าว

คนกรุงเทพ เออดูต้นไม้เลย

ไม่รู้คนที่ไหนจะเข้าไปค้นให้ทัว

นี่เป็นไม้มงคลทั้งสามแบบนะคะ

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดกันนะ

ไม้ดัดแบบนี้มันน่าจะ น่าจะราคาแพง ค่ะ

ว่าต้นไม้ มงคลทั้งสามต้นนี้ต้นที่ถูกที่สุดก็คือต้นออมสินฮะ

และต้นไม้มงคลนะคะที่ชื่อว่าลิ้นมังกรแคะค่ะคุณผู้ชม
ราคาอยู่ที่ ห้าสิบบาท

ไม่ทันแล้วอยู่ เสียใจด้วยนะจ๊ะ อยู่ต้องช่วยตัวเองแล้ว

เอาล่ะอันอันนี้นะต้นออมทรัพย์นี่นะต้องถูกกว่าห้าสิบบาทค่ะ

โอ้โหอานุภาพการดีใจรุนแรงเหมือนข้อแปด
นี่คือข้อสองนะคะตอนนี้รับราคา สี่พัน บา
ขอบคุณครับ ตัวช่วยยังเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยค่ะคุณคะ
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
มูลค่าเพิ่มเป็น แปดพัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะดีเจ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มาเลยมาเลยพี่น้องเออ

แล้วอ้าวไปได้แล้ว

เอาล่ะสิครับรองเท้าที่ทุกคนเคยใส่
รองเท้าที่คุณผู้ชายต้องรู้
แต่จำได้ไหมว่าราคาคู่ละเท่าไหร่
มาดูเฉลยกันช่วงหน้า
ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้
ก็หยิบโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณ

กับรายการแกงป่วนด้วนราคา
บนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ต
แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ
เรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ